รูปนี้ได้มาในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เมื่อคืนนี้นะคะ
คือให้สัมภาษณ์ตอบแบบตรงๆกับช่วงถามตรงๆของคุณจอมขวัญเหลาเพชร
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมหลวงพี่น้ำฝนหรือพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะคะ

เป็นการกระทบกระทั่งกันที่เกิดจากความอึดอัด
จนทำให้พระสงฆ์อยากจะมาแสดงออกอยากจะมาแสดงความรู้สึก
อยากจะมาระบายความอึดอัดที่เกิดขึ้น

เป็นความเสื่อมขั้นสูงสุดแล้ว
เป็นความเสื่อมที่สะท้อนถึง กลไกการปกครองคณะสงฆ์
ที่มีปัญหาอย่างอย่างมาก
ที่เขาลงเนี่ยคงไม่ใช่เจ้าว่าเขาเป็นสำนักสงฆ์ นะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกอะยังไม่เห็นภาพทั้งหมดเหตุการณ์เป็นยังไงเราไม่รู้
เห็นดูอย่างเดียวเห็นตอนที่ พระ ไปเข็น
แต่ว่าก่อนหน้านั้นล่ะมันมีเหตุการณ์อะไร
มันต้องต้องรู้จากเหตุการณ์ตรงนั้นก่อนว่า
ก่อนหน้านั้นอะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ทำไมพระถึงได้ไปทำแบบนั้น
ทำไมพระถึงต้องไปเยื่อนรถขยื่นรถออก

กลับไปสร้างปัญหาโดยพระในเขตพุทธมณฑลด้วย
เป็นที่ตั้งที่ทำการของมหาเถระสมาคม
เป็นองค์กรปกครองสูงสุดของฝ่ายสงฆ์นะฮะ
แล้วไม่เห็นมหาเถรสมาคมออกมาพูดอะไรเลย
นี่คือความล้มเหลว นี่คือปัญหา
แล้วเรื่องที่เรากำลังพูดถึงกันตอนนี้ก็คือว่า
การปกครองคณะสงฆ์
การดำเนินการของ พระชั้นปกครอง
ไม่ว่ามหาเถรสมาคมหรือเจ้าคณะต่างๆทั้งหลายที่ที่เป็นชั้นปกครองนั้น
ได้รับเสียงครหามากมาย ว่า
ไม่ได้อยู่ในพระธรรมวินัยฝ่าฝืนพระธรรมวินัย
แล้วก็ ลุ่มหลงในเรื่องกิเลส
ในเรื่องเงินทองลาภยศสรรเสริญนะฮะ
ชอบแสวงหาความร่ำรวยต่างๆฝ่าฝืนพระธรรมวินัย
ดังนั้นถ้ามีการตรวจสอบโปร่งใสขึ้น

ก็เลยเกิดอาการต่อต้านขึ้นมา

มันไม่น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ

คืออาจจะคณะสงฆ์มารวมกัน
ถ้าไปรวมมันที่อื่นไปอย่าง
นี่รวมกันที่พุทธมณฑลไง
พุทธมณฑลก็ที่เป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ถ้าไปรวมกันริมถนนเอ่ย
ไปรวมในสิ่งที่ที่ไม่ไม่ไม่บังควรอะ
ก็คือที่อโคจรไปอย่าง

พอได้ผ่านขบวนการทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว

เราก็ดูต่อไปดิว่าที่บอก

จริงหรือเปล่า นั่นเอง เพราะนั้น

เมื่อท่านโปรดเกล้ามาแล้วก็มีแต่พระองค์ท่าน
ที่จะเป็นผู้ที่จะตัดสินยังไงต่อ

เคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้องอะ

ล่วงละเมิดพระราชอำนาจนะฮะ

เป็นเรื่องที่ถ้าไม่มีปัญหาอยู่เนี่ย

โดยเฉพาะนายก รัฐมนตรี

ซึ่งเป็นผู้ที่ชื่อว่าจงรักภักดีต่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากที่สุด

แต่ถ้าเคลียร์แล้วมีปัญหาจริงก็ยื่นไม่ได้

ทุกคนต่างคิดว่าตัวเองถูกหมด
สิ่งที่ตามกลับมาก็เป็นอย่างที่เห็น

เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่ง
พอได้ทำไปแล้วก็กลับกลายเป็นว่าเสื่อม

คือว่าดูแล้วก็มาคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
ดูว่าเหตุเหตุผลเนี่ยมันมายังไง
เพราะฉะนั้นคิดว่าต่างฝ่ายก็ต่างถูก

แต่ว่ามันต้องตีความให้ออกว่า

เพราะฉะนั้นในมุมมองของอาตมาเนี่ย

คนอื่นจะมามามามามาคิดว่า
มาก้าวล่วงกับกับกิจของสงฆ์เนี่ย
ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นกิจของสงฆ์เนี่ย
ต้องระบุว่ามันมีอะไรบ้าง